รอบพื้นที่ข้างเคียงของการเมืองไทยเนี่ยดูเหมือนว่าความเข้มข้นก็มีอยู่เหมือนกัน
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการร้องเรียน
พี่ศรีฮะพี่ศรีนักร้องศรีสุวรรณจัญญา
ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าถูกคนบุกไปต่อยใช่ไหม
ตอนยื่นเรื่องร้องเรียนนี่ล่าสุดวันนี้มีคนบุกเข้าไปหาเหมือนกัน

แล้วมึงเสียหายไงมึงเป็นคน
ผู้เสียหายเปล่า ไม่ผมเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ผมเป็นประชาชน ร้องเลยพรรคก้าวไกลอย่างนี้พรรคเพื่อไทยอย่างนี้ ฮะ ร้องมั่วเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่ศาล อุ้ยพี่ตี อุ้ยพี่ตี

แตกเลยอะ เขาชกเต็มๆเลยเหรอ โห อืม เขาเดินเข้ามาแล้วชกผมเลย
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปแจ้งความที่สนทุ่งสอง

ใช่คุณศรีสุวรรณใช้คำว่าเขาชก

เขาบอกเขาตบนะฮะนี่เป็นพื้นที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะครับ
ที่สำนักงานกรกตนะฮะ
ตอนสายวันนี้แหละครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
แต่ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยช่วงที่นี่ฮะขวามือเนี่ยฮะเป็นอดีตราชการครู

บังเอิญมาธุระแถวนี้แล้วเจอพอดี

เข้าไปทำร้ายคุณศรีสุวรรณเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยบันทึกภาพกันไม่ทัน
เป็นจังหวะที่คุณศรีสุวรรณจะมายื่นโรงยื่นเรื่องเนี่ยฮะ
แล้วตรงนี้คือช่วงที่เกิดเหตุไปแล้วนะครับ
คือไม่มีสื่อสำนักไหนได้ภาพจังหวะที่มันเกิดเรื่อง
ในภาพเนี่ยหลังจากมันเกิดเรื่องไปแล้วนิดนึง
ผู้ชายคนนี้ก็มายืนต่อว่าต่อขานคุณศรีสุวรรณว่าโอ้โหยื่นจังเลย
ทำไมเรื่องค่าไฟฟ้าอย่างนี้ไม่ยื่นบ้าง

แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะคะ
นี่คือการทำร้ายร่างกายเป็นความผิดตามกฎหมาย
คุณศรีสุวรรณก็บอกก็มันก็เป็นสิทธิ์ของผม
ผมมีสิทธิ์สิทธิ์เลือกตั้งสิทธิ์พลเมือง

นี่นะฮะทุกผู้ชมครับสุดท้ายเนี่ยโอ้โห

คุณศรีสุวรรณวันนี้มากรกตนะครับ
เพื่อมายื่นเอกสารเพิ่มเติม
แล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมด้วยในเรื่องที่ยื่นร้องให้ตรวจสอบ

อย่างเช่นนโยบายแจกเงินดิจิทัล

หลังจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงที่นักข่าวกำลังจะสัมภาษณ์พอดีนะฮะ
จังหวะนั้นเนี่ย ก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
มีคนที่นี่ฮะจังหวัดตรงนี้เนี่ยให้สัมภาษณ์นี้นะฮะ
นี่คนนี้ชื่อนายทศพลนะครับทุกผู้ชมครับ

เข้าไปถามว่าเออนี่ตั้งใจหรือเปล่านะฮะ
ตั้งใจจะมาดักทำร้ายเขาหรือเปล่า
นายทศพลบอกว่าไม่ได้มาดักรอนะ
แต่วันนี้บังเอิญมาทำธุระที่ศูนย์ราชการพอดี
เจอเข้าพอดีก็เลยเข้าไปตบไปหนึ่งที
โดยบอกว่าทำไปเพราะว่าไม่พอใจที่คุณศรีสุวรรณเนี่ย
ชอบให้ร้ายพักเพื่อไทยและพักก้าวไกล
โดยเฉพาะในช่วงการเลือกตั้งขณะนี้

ต้องไปใช้ทางอื่นใช่ไหมฮะ ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ ทางท่านผู้ชมยังจำได้นะครับ

ตอนนั้นเนี่ยคุณศรีสุวรรณไปยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบ
เดี่ยวสิบสามของคุณโน้สอุดม

บอกไม่พอใจที่คุณศรีสุวรรณไปยื่นเรื่องร้องให้ตรวจสอบ
ในรัฐบาลลุงตู่ในช่วงเวลานั้น
ที่รัฐบาลชุดเก่ามึงไม่ร้อง
มึงไปเรียนมาตรงไหนศรีสุวรรณจันยา

ใช่ค่ะคือจริงแล้วนักข่าวก็แอบกังวลใจเหมือนกันนะคะ
พี่อุ๋ยคะเกรงว่ามันจะกลายเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบ
ถ้าคุณศรีสุวรรณไปร้องเมื่อไหร่อย่างไร
กลัวจะมีคนตามไปทำร้ายร่างกายแบบนี้
จากเหตุการณ์ล่าสุดคุณศรีสุวรรณถึงขั้นบอกเลยว่า
เดี๋ยวจะต้องระวังเรื่องของความปลอดภัยให้มันมากยิ่งขึ้น

แต่ทีนี้จากเหตุการณ์ล่าสุดนี้คุณศรีสุวรรณแจ้งความนะคะ
เอาผิดนายทศพลไปแจ้งความที่สอนอทุ่งสองห้อง
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็บอกว่าเคยเห็นนายทศพลไปถ่ายรูป
คล้ายผู้สื่อข่าวหลายครั้งตามสถานที่ที่ไปร้องเรียน
แต่ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเองเป็นครั้งที่สอง
ยืนยันการร้องเรียนรวมถึงเรื่องทางการเมือง
ในช่วงเลือกตั้งคนอื่นเขาก็ทำกัน
แต่การทำร้ายร่างกายมันถือว่าไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่น
กลัวจะรุนแรงมากกว่านี้นี่ค่ะคุณศรีสุวรรณเลยบอกว่า
เตรียมจัดทีมรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นนะคะ
ส่วนคดีก่อนหน้านี้ที่พี่อุ๋ยเล่าไปที่ลุงศักดิ์ชกหน้านะคะ
สารเรียกมาตกลงค่าเสียหายทางแพ่งแล้วที่เรียกไปหนึ่งล้านบาทนะคะ
แต่ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินอะไรกันนะคะ
ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายยืนยันว่าไม่ยอมความ
ส่วนคดีล่าสุดนี้ก็น่าจะเรียกพอๆกันหนึ่งล้านบาท

คิดว่าจะมีบุคคลที่กล้าหาญอาถรรพ์ชาญชัยที่จะมาคิดทำร้ายร่างกายผมปากก็ว่าเป็นประชาธิปไตย
แต่ว่าไม่เคารพสิทธิของบุคคลอื่นเลยเนี่ย
มันก็ย้อนแย้งในคำพูดของตัวเองหรือในการกระทำของตัวเองครับ
ตำรวจบอกว่า ก็จะเรียกตัวนาย ทศพลมาสอบปากคำ นะคะจึงไม่คิดว่าจะมีบุคคลที่กล้าหา
แล้วก็มีการทำประวัติหลังจากนั้นก็อาจจะต้องปล่อยตัวไปก่อน
ก็ให้คุณศรีสุวรรณไปขอใบรับรองแพทย์มาเพิ่ม
ก็จะนำมารวบรวม ประกอบสำนวน คดีใน การดำเนินคดีมันก็ย้อนแย้งในคำพูดของตัวเอง หรือในการกระทำของตัวเองครับ

ทีนี้ค่ะตัวนายทศพลผู้ก่อเหตุก็ยืนยันว่าไม่ได้จงใจ
คือไม่ได้ตั้งใจเดินทางไปเพื่อไปทำร้ายร่างกายคุณศรีสุวรรณ
และไม่ได้รับงานมาจากใครนะคะ
แต่ก็ปกติก็นัดกินข้าวกับเพื่อนเดือนละสองครั้ง
แล้วก็จังหวะบังเอิญเจอคุณศรีสุวรรณพอดี
ได้ยินแล้วแหละได้ยินเสียง คุณศรี สุวรรณ สัมภาษณ์จะผิดหรือถูกยังไง
ก็อุตส่าห์รอนะ รอให้คุณศรีสุวรรณสัมภาษณ์จบก็ตบเลย
สัมภาษณ์จบตบไปหนึ่งครั้งเพราะหมั่นไส้ไม่กังวลเรื่องคดี
จากนี้ตำรวจก็จะเรียกตัวไปให้ปากคำก็ยินดีที่จะไปนะคะ